คว้าเหรียญทองแล้วนะคะยังทำลายสถิติด้วยค่ะ
อยู่ที่ประเภทวิวแชร์เรสซิ่ง สี่ร้อย เมตรชายพิการโปลิโอที ห้าสิบ
นักกีฬาไทยลงชิงชัยด้วยกันถึงสามคน
โดยสายชนคนเจนแชมป์เก่าสปรินต์ออกนำตั้งแต่โค้งแรก
ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยค่ะพร้อมกับทำลายสถิติเดิมของตัวเอง
ด้วยเวลา สี่สิบหกจุดเจ็ดหก วินาที
ป้องกันแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันนะคะ
ของเดิมครั้งที่แล้วได้ครับ ครับก็ ก็เราก็ไม่ได้แข่งก็ไม่ได้กด
ดันอะไรมากมายครับก็เลยทำให้เรา ปั่นได้ครับ ต่อกันที่การแข่งขัน
ว่ายน้ำประเภทฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร หญิงคลาส เอส เก้า พิการ
คว้าไปแล้วสี่เหรียญทองในรายการนี้ยังคงร้อนแรงค่ะ

จากประเภทเดี่ยวผสมสองร้อยเมตรหญิง
ก็จะกวาดเหรียญทองทุกรุ่นที่
ลงแข่งขันในอีเวนต์นี้ค่ะ

ธนงศักดิ์หิตาคุณและก็
กฤติพัฒน์วิทิตเกษมโรธ
สองนักว่ายน้ำหนุ่มไทยออกตัวดีตั้งแต่แรกค่ะ

ธนงศักดิ์ที่แตะขอบสระเป็นคนแรกนะคะ

สถิติ หนึ่ง นาที ยี่สิบเอ็ดจุดสองหก วินาที

อาเซียนพาราเกมครั้งนี้ด้วยค่ะ